อีกหนึ่งเรื่องราวที่มัน แปลกมาหลายวันหลายอาทิตย์แล้วลาวาโคลนมันผุดมันโผล่มา ที่ นครราชสีมา ก็ยังผุดยังโผล่ขึ้นมาแต่มันมีเรื่องแปลกมาเล่ามากมายหลายวัน เราเล่าตั้งแต่ตอนเจอใหม่ๆแล้วก็ไปเจอ ค่ะ ยัง ผุดอยู่นะใช่ ค่ะ
ประหลาดที่คล้ายกับกุมารทองก็มีจำได้ไหมแล้วก็
อย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นหินประหลาดคล้ายกับหลวงพ่อขาว
ที่ชาวบ้านเขาถืออยู่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่คนที่พบก็คือคุณทองขันเขาเล่าว่าขณะที่กำลังมากราบไหว้ลาวาโครนเนี่ยนะฮะ
ตัวเองเขาก็อธิษฐานขอพรจากโครนเลยนะ บอกว่า โคลนเอ้ยถ้าลาวาโคลนศักดิ์สิทธิ์จริง ค่ะ

หลังจากที่ขอพรไปเสร็จเท่านั้นแหละครับ
อยู่ก็มีก้อนหินคล้ายกับหลวงพ่อขาว
เธอว่าแบบนั้นนะโผล่ขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ
เธอก็ไปหยิบขึ้นมาแล้วก็พินิษฐพิจารณาดู
โอ้โอ้ทำไมมันดูแล้วมันเหมือนเหลือเกิน
ผมไม่ได้บอกเองนะ คุณทองขันก็เป็นคนพูด อ่า
ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงดูครับ

ชาไหม บ่บ่เอาไปของเพิ่นดอก เพราะว่าเฮาขอเบิ่ง
เพิ่นก็ขึ้นมานะเพิ่นบุดบุดบุดบุดขึ้นมาให้ก็เลยอาจับเอา เขาเชื่อจะนำโชคนำความสุขให้กับ บ้านเราเนี่ย เจอเราเจอตรงไหนครับในโคลนเหรอครับ จ้า จ้า อยู่ในโคนน่ะ ตรงพูนน่ะบ่อข้างในพุ่นจ้า จ้าลาวาโคน เพราะว่า อ๋อตรงลาวาโคลน
ก็เป็นความเชื่อของพี่เขาไง
คือตรงนี้มันเป็นที่ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์

เขาก็เลยภาวนานะเหมือนกับว่าตั้งจิตอธิษฐานว่า
ถ้าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะก็ขอให้หลวงพ่อขาวน่ะโผล่ขึ้นมา
ทันใดนั่นแหละก็มีเนี่ยสิ่งนี้ผุดผุดผุดโผล่ขึ้นมาจากลาวาโครนอะ

จะเอามาตั้งไว้ให้ชาวบ้านได้ดูกัน

แต่ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
รวมไปถึงใครที่จะไปแล้วเนี่ยนะแบบว่า
มีความเชื่อมากว่าเจ้าลาวาโคนเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์
จะไปตักโครนมาอาบมาถูมาพอก
หรือบางคนหนักเลยจะเอามากิน
อันนี้ต้องเตือนนะครับ เตือนสติด้วยนะคะ
ไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นโครนมันเป็นดิน
เนี่ยเห็นไหมตักใส่มาเนี่ย
เออมันสกปรกนะเอาพูดตรง
ต้องระวังด้วยแล้วตรงนั้นเป็นพื้นที่นา

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรรู้ไหม
เกี่ยวกับสารที่เป็นโรคฉี่หนู
อันนี้เขาเตือนกันมาเลยนะครับทางภาค
ใช่ครับเขาเตือนมาเลยนะมีโอกาสมาก
ถ้าเอาไปกินอาจจะเสี่ยงกับการเป็นโรคฉี่หนู

เยอะแบคทีเรียสิ่งแปลกปลอมต่างที่มันปนเปื้อน
ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าพื้นที่ตรงนั้น

อย่าเพิ่งให้ประชาชนหรือว่าสัตว์เลี้ยงเข้าไป

อันนี้ก็สามารถไปดูไปขอพรอะไรได้แหละ
แต่เลือกที่จะเอามาดื่มกินเอามาใช้เนี่ย
ก็เป็นห่วงเป็นใหญ่คุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ